สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้จันทร์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่นะครับในขณะนี้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับกำลังอยู่ในช่วงของการร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีหรือว่างานกิจกรรมเข้าดาวปีใหม่ตามสถานที่ต่างๆนะครับไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการ
ไปดูบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะครับเราเริ่มต้นที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับตอนนี้มีพุทธศาสนิกชนกำลังร่วมพิธีเจริญชัยมงคลคาถาตามวิถีล้านนาก่อนสวดมนต์ข้ามพุทธศักราชใหม่ติดตามบรรยากาศจากคุณธิตาภาสิริพิภา

คือพิธีกรรมสุดท้ายของปีก่อนสวดมนต์ข้ามพุทธศักราชใหม่
โดยทันทีที่เข้าสู่ปีใหม่เสียงระคังจะดังขึ้นเป็นสัญญาณและการประพรมน้ำพระพุทธมนต์
ศีลพรและสืบชะตาให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ โดยกิจกรรมส่งท้ายของที่นี่คือการแจกสายสิญจน์สีแดงพร้อมมุก ห้า เม็ดจำนวน สองพัน เส้นให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธี นอกจากพิธีสวดมนต์แล้วที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารได้มีการตกแต่งพื้นที่ด้วย
ลปะแบบล้านนาทั้งโคมหลากสีที่แสดงให้เห็นถึงความสว่างสดใสเจริญรุ่งเรืองและตุงเงินแบบล้านนาส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวรู้สึกประทับใจกับบรรยากาศที่เกิดขึ้น

มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก
และสำหรับวันนี้ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารค่ะ ขอบคุณคุณทิตาภานะครับจากวัดเบญจมบพิตร